ที่สุราธานีนะคะ ผู้ชายคนนี้เขาเป็นเจ้าของร้านค้าไม้เป็นไม้แปรรูป ครับ
เขาก็เลิกรากับภรรยาไปแต่ว่าก็ยังทำงานด้วยกันทำธุรกิจด้วยกันก็คือร้านค้าไม้นี่แหละ
ช่วงเกิดเหตุก็คือตัวฝ่ายชายเขากลับมาจากชุมพรไปที่ร้านที่สุราธานี
เห็นอดีตภรรยาอยู่ที่ร้านแต่ไม่ได้อยู่คนเดียวอยู่กับแฟนใหม่อยู่กับผู้ชายคนใหม่
แล้วหึงหวงค่ะเหมือนกับทะเลาะกัน ชักปืนออกมาสามีเก่าก็มีปืน
แฟนนุ่มคนใหม่ก็มีปืนต่างฝ่ายต่างมีปืนชักปืนออกมาดวนปืนกัน
แบบนี้เลยนะคะ ตัวสามีเก่าอะบาดเจ็บทีนี้อีกฝั่งหนึ่งเขาก็ขับรถหลบหนีไป
ครับทางฝั่งสามีเก่าเขาบอกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนเริ่มก่อน
เป็นคนยิงใส่ก่อนนะคะตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานี
กับตำรวจสพพุนพินไปตรวจสอบค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านเลยเป็นร้านค้าไม้นะคะ
อยู่ในพื้นที่หมู่สามอำเภอพุนพินจังหวัดสุราธานี
ร้านก็ขนาดใหญ่นะคะสองชั้นสี่คูหาด้านบนเป็นทรงไทยอย่างที่เห็น
ด้านล่างเปิดเป็นร้านขายไม้แปรรูปพวกวงกบประตูหน้าต่างอะค่ะ
ที่เกิดเหตุเจอปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดและปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดศูนย์
ตกอยู่หน้าร้านและหลังร้านสี่ปลอก
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานค่ะคนเจ็บก็คือเจ้าของร้านนะคะ
นายวัชราวุฒิคงแก้วหรือเสียแอดอายุสามสิบเจ็ด
ถูกยิงที่ต้นขาด้านซ้ายหนึ่งนัด พลเมืองดีนำส่งโรงพยาบาล
ท่าโรงช้างไปก่อนหน้านี้แล้วก็ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคะ
นี่คือเสียแอดก็คือตัวสามีเก่าอะ
ทีนี้จากการสอบปากคำเสียแอดคนนี้เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ
เขาเดินทางกลับมาจากจังหวัดชุมพร ก็จะเอาไม้แปรรูปมาเก็บไว้ที่ร้าน
พอมาถึงร้านเห็นอดีตภรรยาที่เลิกกันไปแล้วเนี่ย
อยู่ที่ร้านก็คือนางสุดารัฐกี่บุตรหรือจิ๋มอายุสี่สิบปี
คือเขาบอกว่าเขาเลิกกันแต่ยังทำธุรกิจด้วยกัน
ก็คือร้านไม้แปรรูปนี่แหละก็ช่วยกันดูแลครับ
พอมาถึงเจออดีตภรรยาอยู่กับแฟนนุ่มคนใหม่ อ่า
ชื่อว่าในแบงค์หรือนายนัทธพงศ์นาคสม ก็เลยมีความหึงหวงเกิดขึ้นทะเลาะกันค่ะ
แล้วทะเลาะกันแรงแต่ฝ่ายชายสองฝั่งต่างฝ่ายต่างมีปืน
ครับ เขาบอกว่านายนัทธพงศ์แฟนใหม่อะค่ะชักปืนออกมาก่อน
ตัวนายวัชราวุฒิอดีตสามีก็เลยชักปืนออกมาบ้าง แต่ทางฝั่งแฟนหนุ่มคนใหม่ของอดีตภรรยา
เป็นคนเปิดฉากยิงก่อนก็เลยดวนปืนกันทำให้นายวัชราวุฒิถูกยิงได้รับบาดเจ็บ
อืมอันนี้คือข้อมูลจากฝั่งคนเจ็บนะคะครับหลังจากเกิดเหตุเขาก็ขับรถกันไป
รถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีขาวทะเบียนสี่สี่สามสามสุราธานี
ขับกันไปในพื้นที่อำเภอเคียนซาจังหวัดสุราธานีคือไปทางเส้นนั้น
อดีตภรรยาก็ไปด้วยลูกสาวด้วยค่ะอายุสิบสามปีกับลูกชายเก้าขวบ
เป็นลูกชายของคนเจ็บอะนะกับลูกสาวของคนเจ็บนี่แหละสองคนไปด้วยกันหมดเลย
เจ้าหน้าที่บอกว่าตัวคนเจ็บเนี่ยนะคะที่เป็นเจ้าของร้านค้าไม้แปรรูป
เคยแต่งงานอยู่กินกับนางสุดารัฐมีลูกด้วยกันสองคนนะคะ
ลูกสาวอายุสิบสามแล้วลูกชายอายุเก้าขวบเมื่อปีก่อน
นายวัชราวุฒิกับนางสุดารัฐจดทะเบียนหย่ากันแต่ยังช่วยกันดูแลกิจการ
เพราะว่าตั้งใจว่าจะยกสมบัติเนี้ยกิจการเนี้ยให้ลูกทั้งสองคนครับ
นายวัชราวุฒิคนเจ็บเนี่ยค่ะเขาไปเปิดกิจการใหม่ที่จังหวัดชุมพร
แล้วเขาก็มีครอบครัวใหม่นะ นางสุดารัฐเขาก็มีแฟนใหม่
เป็นเจ้าของธุรกิจสวนทุเรียนที่จังหวัดกระบี่เพิ่งสู่ขอการเงินสดตั้งสี่ล้านบาท
เมื่อไม่นานมานี้เองคือจริงแล้วต่างฝ่ายต่างก็มีครอบครัวใหม่
มีแฟนใหม่นั่นแหละแต่พอมาเจอหน้ากันกลายเป็นทะเลาะกันหึงหวงแบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าหลังเกิดเหตุตัวฝ่ายหญิงก็คือตัวนางสุดารัฐ
ครับ นำลูกทั้งสองคนไปส่งบ้านญาติในอำเภอเคียนซา
แล้วก็หลบหนีไปกับแฟนหนุ่มคนใหม่
เจ้าที่บอกว่าอยู่ระหว่างตามตัวมาสอบปากคำ
แล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะคะ
เพราะอีกฝ่ายนึงเขาก็บาดเจ็บอะครับ